เป็นโจรลอดช่องลอดช่องคือพฤติกรรมของเขา
พฤติกรรมของเขาไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ลอดช่องวัดเจด
คือเขาลอดช่องใต้ประตูเข้าไปขโมยของนะคะ
ที่ร้านขายข้าวแกงที่เมืองนครศรีธรรมราชหลังจากขโมยของเสร็จเรียบร้อยแล้ว
น่าจะหิวแวะกินข้าวข้าวที่คุณยายเจ้าของร้านเขาทำไว้ให้กับลูกค้านั่นแหละ
กินแล้วก็ทิ้งจานเกลื่อนโต๊ะไปหมดเลยและหลังจากนั้นค่ะ
หลบหนีไปแต่ว่าสิ่งที่ทิ้งดูทิ้งเอาไว้ให้เจ้าหน้าที่ดูต่างหน้าคือรองเท้า
ท่าทางจะอร่อยจัดร่อยจัด ร่อยแรง ก็เลยลืมรองเท้าเลยเนี่ยนะคะ
คุณยายเจ้าของร้านชื่อว่าคุณปิยะวันคเนอายุเจ็ดสิบปีค่ะ
เป็นเจ้าของร้านอาหารยายฮีทในสถานีรถไฟนครศรีธรรมราชตำบลท่าวังอำเภอเมืองนะคะ
คุณยายพาทีมข่าวแล้วก็ตำรวจสพมนครเดินรอบร้านเลยนะ
ไปดูร่องรอยที่คนร้ายย่องเข้ามากินอาหารที่ตัวเองทำเสร็จรอขาย
แกงก็ตักออกมากินไข่ดาวก็กินข้าวเปล่าก็มา
แล้วกินบนโต๊ะอาหารที่ลูกค้าเขานั่งปกติด้วยนะ แต่แต่ ไอ้โจรเรี่ยราด
ไม่ต้องไม่ต้องจ่ายเงินนะแต่นั่งเหมือนกับลูกค้าเลยนะ
อิ่มจังตำอยู่ครบ อ่าแล้วกินเสร็จแล้วทิ้งไว้แบบนั้นแหละ
จานสกปรกลกลุงรังไว้แบบนั้นแหละนะคะแต่ข้าวแกงของคุณยายฮีท
น่าจะอร่อยจัดเลยนี่แหละเขาก็เลยลืมลืมรองเท้าแตะที่ใส่เข้ามา
ก่อเหตุไว้หนึ่งคู่ถ้วนเอาฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อย
ค่ะ คนร้ายเหลืออะไรไว้ให้ เนี่ยคนร้ายก็เรื่องนี้คนนี้คนนี้เดี๋ยวการผ่าน
ไข่ดาวอะคะมีกี่ลูกนะคะ
ไข่ดาวไม่รู้ เหลือ ไม่จะได้ตัว ตอนนี้เหลือหนึ่งลูก
ประมาณ ส่วนแกงนะคะ แกงมันมี นั่นแหละตอน แกงมีเยอะนะ เนี่ยแกงเนี่ยเนี่ยดูในคอกนี่นะเนี่ยในคอกคอกนี่จะดูดินี่เลยนี่แกงเนี่ยเนี่ยดูเลยนะนี่คอกเนี่ยคอกนี้นะเนี่ยเนี่ยคอกคือคอกเนี่ยคอกคอกแกง คือแกง
คือเหลือแต่น้ำ โอ้ย กินจุด้วยแกงส้มเนี่ยโอ้ยหมดไปครึ่งหม้อ

แต่ชอบแกงกะทิมากกว่าเพราะว่ากะทิเนี่ยหมดหม้อเลย
และไข่ดาวเหลือแปด คือมีแปดเหลือหนึ่งกินไปทั้งเจ็ดน่ะ

อาจจะเอากลับบ้านอาจจะเป็นห่วงคนที่บ้านด้วย
แต่คนเรากินไข่เจ็ดฟองไปได้ยังไง
เป็นว่าคนร้ายคนนี้เนี่ยนะคะนอกจากทานของขาวแล้ว ของหวานเขาก็เอาไป
สงสัยเขานี่คุ้นชินกับประโยคนี้ทานข้าวไม่ทานหวานสันดาลไพร่

เอาไปด้วยกะละแมสองถุงหนักหนึ่งกิโลกรัมข้าวเหนียวกวน
หนักหนึ่งกิโลกรัมก็เอาไปลูกประดองหนึ่งกระปุกเอาไป
แล้วก็เอาเงินไปด้วย สองพัน บาท
เขาก็ไม่ทิ้งคอนเซ็ปต์เป็นโจรก็ต้องเอาเงินนะนะ
จะเอาข้าวไปอย่างเดียวเอาขนมไปอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่อะนะ
ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุไม่พบร่องรอยการงัดประตูหรือส่วนอื่นของร้าน
ตำรวจก็เลยเดินดูรอบร้านปรากฏว่ามันมีช่อง
ช่องระหว่างใต้ประตูกับพื้นเหล็กขออภัยค่ะประตูเหล็กกับพื้น
น่าจะเป็นช่องนั้นแหละที่เขาเอาตัวแทรกแทรกลอดเข้ามาเพราะมันไม่มีร่องรอยการงัดเลยเนี่ยนะคะ
พนักงานสอบสวนจะประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วก็เดี๋ยวจะไปขอกล้องวงจรปิดของสถานีรถไฟนครศรีธรรมราช
ตรวจสอบหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ
ข้าวแกงกว่าจะขายได้แต่ละจานเนี่ยต้องใช้เวลานะ
กินซะหมดเลย กินซะหมดเลยสงสารปลาหยีจัง